เชียงใหม่เชียงรายนี่หนักมากนะฮะ
เรื่องของการเผาป่าฝุ่นควันมลพิษต่างนะครับ
คุณคิงพีรวัตรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้มามันเกิดอะไรขึ้น

อยผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ

มองแทบไม่เห็นครับเหมือนภูเขาหายไป

จากการพูดคุยกับชาวบ้านยืนยันตรงกันครับว่า
เขาเดือดร้อนมานานนับสัปดาห์ครับ
และนี่คือความรุนแรงที่หนักสุดในรอบเป็น สิบ ปี
สาเหตุส่วนใหญ่ยอมรับตรงกันว่า
มาจากไฟป่าและการเผาพื้นที่ทางการเกษตร

หรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ
และภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน
ระบุว่าก่อนหน้านี้ใช้ดาวเทียมติดตามการเกิดไฟป่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
พบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตทั้งประเทศ
สูงถึง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบหก จุด
ส่วนใหญ่พบมากในเขตป่าสงวนแห่งชาติ

สำหรับจุดความร้อนของประเทศเพื่อนบ้าน
สูงสุดต่อเนื่องอยู่ในเมียนมาครับ
รองลงมาคือสปปลาว สี่พันเจ็ดสิบหก จุด

ในรูปแบบของหมอกควันข้ามแดนครับ

และเกษตรพันธสัญญาในภาคเหนือของไทย
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้า
พบพื้นที่ป่า สิบจุดหก ล้านไร่
บริเวณภาคเหนือตอนบนของไทย

ถูกทำลายและกลายเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์

มีสัดส่วนหนึ่งในสามของจุดความร้อนทั้งหมดที่เกิดขึ้น
และเป็นส่วนสำคัญของปัญหามลพิษทางอากาศ
วิธีการเผาพื้นที่การเกษตรหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต

แม้ช่วยประหยัดต้นทุนให้กับผู้ผลิต
แต่กลายเป็นหายนะทำลายชีวิตของผู้คนมหาศาล
คือณเวลานี้มันเป็นวิกฤตแล้ว

ทำไมผู้ที่เป็นคนร่ำคนรวยทั้งหลาย
หรือผู้ที่ได้ผลประโยชน์เนี่ยไม่ลงมาคุยกัน

เราไม่ได้มองว่าจะเป็นผู้บริหารประเทศนะคะ

แต่เรามองว่าทุกภาคส่วนเนี่ยคุณนิ่งเฉยกันได้ยังไง
นอกจากนี้ไฟป่ายังเป็นอีกสาเหตุ

โดยฝีมือคนลักลอบเผาเพื่อล่าสัตว์

ไม่คำนึงผลกระทบระยะยาวที่ตามมา
คำร้องขอจากทางการให้งดเว้นหยุดเผา

เราพยายามที่จะ จับตัวผู้ที่กระทำผิดตรงนี้
แต่เขาก็มีสายแล้วก็มีช่องทางที่จะออกหนีเราได้

เขาไม่ได้จุดโดยตัวเอง

วางหมุดคือหมุด เพื่อเป็นระเบิดเวลา
ฝุ่นพิษ ควันมรณะ ทำลายสุข

ลมหายใจของทุกชีวิตแบบไม่มีละเว้น
โดยแทรกซึมผ่านอวัยวะต่างๆของร่างกาย
ตั้งแต่ผิวหนังทำให้เสี่ยงเกิดอาการอักเสบผื่นคัน
ดวงตาอาจระคายเคือง ตาแห้ง แดง
หากรุนแรงมีโอกาสทำให้เยื่อบุตาและกระจกตาอักเสบ
สำหรับระบบทางเดินหายใจและปอด
ในระยะยาวทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งปอด

สามารถกระจายตัวแทรกซึมไปทั่วร่างกาย

เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเลขผู้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร
เป็นตัวเลขที่สูงกว่าอัตราการตาย
จากอุบัติเหตุบนท้องถนน ยาเสพติด และการฆาตกรรมรวมกัน

จิรวัตรวงใจเพศรัชกรและเจ้าของร้านขายยาในอำเภอแม่สาย
เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ฝุ่นลงอย่างหนัก

มาหาซื้อน้ำเกลือล้างตาล้างจมูก
หรือยาบรรเทาอาการจากฝุ่นพิษ
จนทำให้ของที่ร้านแทบไม่พอขาย
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อพวกแบบยาแบบระบบทางเดินหายใจส่วนบนครับ
เป็นโรคไอ น้ำมูกคัดจมูกอะไรอย่างนี้เป็นส่วนมากเลยครับ

แล้วก็อย่างอื่นที่เริ่มเริ่มมีคนมาเรียกหาเยอะนะครับ
ก็จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์ล้างจมูกน้ำเกลือน้ำยาล้างตา
ยาหยอดตาครับเยอะขึ้นมาก
เช่นเดียวกับเครื่องฟอกอากาศที่ขาดตลาด
หรือไม่ก็ต้องรอสินค้านานหลายวัน
จึงเห็นการแชร์ไอเดียทำเครื่องฟอกอากาศใช้เองแบบเร่งด่วน
เพราะไม่มีใครอยากตายผ่อนส่ง

ฝุ่นพิษยังส่งผลต่อเศรษฐกิจไม่ต่างจากช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
โรงแรม ร้านค้าตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเชียงรายเริ่มเงียบเหงา
ผู้ประกอบการรายได้ก็หดหาย
เพราะนักท่องเที่ยวยกเลิกการจอง
เมื่อส่องดูมาตรการจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง

ไล่มาที่ระดับกระทรวงที่ขานรับคำสั่ง
และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่
เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาตามขอบเขตอำนาจรับผิดชอบ

มีการประชุมเพื่อหาแนวทางเสนอรัฐบาล
และเอาผิดคนลอบเผาป่าอย่างจริงจัง

มองว่ามาตรการและแนวทางต่างๆ

มีการแก้ไขปัญหาปลายเหตุเสียมากกว่า

ในการค้าเสรีนะครับ อาฟต้านะครับ
ก็อยากจะให้กระทรวงพาณิชย์พิจารณานะครับอีกครั้งหนึ่งว่า
การนำเข้านะครับสินค้าเกษตรข้าวโพด
จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยมีอัตราภาษีเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เท่ากับว่ามันเป็นการส่งเสริมนะครับการปลูก
และนำเข้าสินค้าทางการเกษตรไหม

ก็คือมีอาการแสบตาแสบจมูกแสบคออย่างชัดเจนนะครับ

แล้วชาวบ้านที่เขาไม่มีใส่ล่ะครับจะเป็นยังไง
ความหวังที่เร่งด่วนที่สุดของชาวบ้านตอนนี้

แต่นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติที่กำหนดไม่ได้ครับ
สิ่งที่กำหนดได้คือการเร่งวางแนวทาง

รวมถึงหามาตรการระยะกลางระยะยาว
เพื่อให้ปัญหานี้ถูกแก้ไขอย่างยั่งยืน
และถ้าไม่เริ่มวันนี้ทุกอย่างอาจจะสายเกินไป